ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านบะหมี่ร้านหนึ่งที่สมุทรปราการที่ท่านกำลังจะได้ชมเนี่ย
น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้อีกครั้งหนึ่งว่าปืนมันหาง่ายเกินไปไหม
ปืนมันหาง่ายเหลือเกินเอะอะก็คว้าปืนมามาก่อเรื่องก่อราวนะครับ
ไปดูพฤติกรรมของลูกค้าชายกลุ่มหนึ่งนะครับไปกินบะหมี่นะฮะ
ทีนี้เขามีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ไม่พออกไม่พอใจถึงขั้นเครื่องชามบะหมี่
กลับมาอีกรอบนึงเนี่ยคราวนี้หนักกว่าเดิมถือปืนมาด้วย

คนเลย

ถือปืนนั่นแหละแต่เดินมาสั่งบะหมี่

เหตุการณ์นี้ก็ถูกเอามาแชร์ไว้ในสังคมออนไลน์

เป็นร้านบะหมี่อยู่ในซอยวัดศรีวารีน้อย

เพื่อจะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้น

ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
มีชายวัยรุ่นสี่คนเข้ามาที่ร้าน

ชายเสื้อลายที่ก่อเหตุก็ชี้หน้าเขาแล้วก็ ด่าด้วยถ้อยคำ
คายประมาณว่ามองหน้าเขาทำไม ซึ่งพนักงานขายบะหมี่เขาบอกว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรนะ
ขณะที่กำลังนำบะหมี่ไปเสิร์ฟเนี่ย
ปรากฏว่าพนักงานไปเดิน
เฉียวขอบโต๊ะแต่ไม่ใช่โต๊ะของ

จู่ก็ลุกขึ้น

หยิบชามบะหมี่เครื่องลงพื้น

แต่ว่าไม่โดนเพราะว่าเพื่อนเนี่ย

คนก่อเหตุที่ขู่ว่าเดี๋ยวจะเอา

กลับมาคราวนี้เอาปืนมาด้วย
นะฮะแล้วก็ลักษณะท่าทาง

ลักษณะเหมือนคนเมาสุราแน่นอน
เพื่อนเขาก็เสียงดังเลย เสียงดังกับเพื่อนเขาอะ แล้วก็โมโหกับเพื่อนเขาด่ากันอะ แล้ว พูดกับเพื่อนเขาแล้วก็มาด่าผมอีก

ชี้ไปถึงรองเท้าบอกว่า

งงครับ ได้มองเขาไหม

มองปุ๊บเดียวก็ผมมองกลับมาเลยครับ

หรือว่าเขาด่าเพื่อนเขา

ชี้หน้าอ้อมเลยครับ
ชี้หน้าลูกค้าตรงนี้นั่งตรงนู้นเลยแล้วผมทำสู้ไม่ถูกเลยเขา
ลายกกระเทียมมาก็เทออกเทที่พื้นเลยครับขยะตบหน้าผมแต่ผมหลบตลอดเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ ผมขาย

คนเขาก็มาเห็นปืนที่มือเขาก็หนีเลยครับ
ไม่กล้าอยู่เลยครับถ้าเขายิงก็ทำ ทำอะไรไม่ถูกเลย
น่าจะมาหาผมเลยครับเมียผมนั่งอยู่ครับ
ไม่การดี ขายตามปกติแต่ผมคิดว่าเขาไม่หาผมเลย
ถ้ายิงไม่รู้จะทำอะไรเขาได้ เขามีปืน
ถ้าเขามาหาเรื่องเรา ต้อง ถามตัวเองครับว่า
อย่ามีเรื่องกับเขา เขาเป็นคนเมาไงพี่
ถ้าเรามีเรื่องไปเจ้าของร้านก็ไม่ขายไม่ได้ เนี่ยค่ะ
เราก็ไปคุยกับเจ้าของร้านมาด้วยนะคะ
นายหนึ่งในปัตตะพีนี่ชื่อเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าเปิดร้านมาสิบเดือนค่ะเปิดแบบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
พอเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้แน่นอนคนเมามากินบ่อย
เขาบอกเจอบ่อยค่ะลูกค้าเมาแต่ไม่เคยเจอรุนแรงแบบนี้
ก็เข้าใจว่าลูกค้าเมามากแต่ก็อยากจะให้ควบคุมสติตัวเองด้วย
ไม่ควรเอาปืนมาขู่คนอื่นนะคะเนี่ยตัวเจ้าของร้านกับลูกน้อง
ก็ไม่รู้แล้วร้านก็เปิดแบบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยอะ

หลังเกิดเหตุแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะที่สพบางพลีนะคะ
อยากให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้ไม่อยากจะให้ไปก่อเหตุที่ไหนอีก
ว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ

ตอนนี้ก็เลยบอกพนักงานทุกคนให้ระวังตัว
ถ้าเจอให้แจ้งตำรวจ
ขับรถกลับมา มาคนเดียวครับกลับมาคนเดียว แล้วก็มาถือถือปืนเดินเข้ามาเลยครับ ใช่ครับเดินมาหาลูกน้องผมวิ่งหนีไงเขาก็จะวิ่งตามเขาบอกมึงจะหนีไปไหน คนที่มาก่อเหตุเนี่ย เราเคยเห็นหน้าเขาก่อนไหม ไม่เคยครับ กลัวเขาจะย้อนกลับมาเหมือนกัน
เราก็บอกให้ลูกน้องคอยมองให้ดี
ว่าถ้าใช่ก็ถ้าจำได้ว่าเป็นคนนี้มา

แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงอย่างเดียวครับ
ก็ต้องติดกล้องวงจรปิดเพิ่มครับ

เราก็จะสั่งลูกน้องไว้ตลอดว่าไม่ให้หลีกเลี่ยง
ไม่ให้ไม่ให้ปะทะคือยังไงก็ให้ให้หนีไปก่อนให้หลบไปก่อน
ใจเย็นครับจะทำอะไรให้คิดก่อน
เพราะว่าเกิดปืนมาลั่นมาคุณไม่ยิงก็จริง
คุณเล็งมาอย่างเงี้ยเกิดมาลั่นมาลูกค้านั่งอยู่มัน
คนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเขาก็จะเดือดร้อนไง
ตอนที่ถือปืนมาแล้วสั่งบะหมี่รอบหลังเนี่ย
พนักงานหญิงที่เขาอยู่ขายให้เขาบอกว่าเขาก็ใจดีสู้เสือนะ

ทำให้เสร็จก็รับจ่ายตังค์ก็ไป
เขาก็เลยโล่งใจไปแต่ก็กลัวว่าจะกลับมาอีก
ล่าสุดครับตำรวจสพบังพลีบอกว่า

ชื่อว่านายสุภรุษสายโนมามอบตัวแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
สารภาพว่าทำไปเพราะเมาฮะ
แล้วก็ทะเลาะกับเพื่อนที่มาด้วยกันนั่นแหละ

ก็เลยไม่พอใจก็เลยอารวาสกับคนในร้านบะหมี่
หลังจากนั้นกลับไปก็ไปเอาปืนมาแต่เป็นปืนไฟแชค
บอกว่าเอามาแค่เพื่อมาขู่คนในร้านไม่มีเจตนาทำร้าย

พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
ข้อหาข่มขืนใจให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายในที่สาธารณะ

พรุ่งนี้นำตัวส่งฟ้องที่ศาลนะครับ